กระแสข่าวก่อนหน้านี้เนี่ยมีกระแสข่าวว่าโลกโซเชียลเลย
ว่าลูกสาวตัวน้อยน้องระดานะคะลูกสาวของคุณแม่นุ้ยสุจิรา
และคุณปอนชัยพลทายาทตระกูลธรรมวัฒนะเนี่ย
ล่าสุดเจอตัวสาวนุ้ยมาออกงาน
ขอให้เธอได้ชี้แจงให้เราได้ฟังกันหน่อยเฮ้ยมันจริงหรือเปล่าอะ
เห็นบอกว่าเป็นพันพันล้านเลย เป็นพันล้านเลยมูลค่าสูงขนาดนี้นะคะ
ทำให้เหล่าโซเชียลเนี่ยฮือฮากันหนักมากนะคะ
ล่าสุดสาวนุ้ยและสามีก็ออกมาเปิดเผยเรื่องนี้
ในวันเปิดตัวโรงเรียนอย่างเป็นทางการนะคะ

เตรียมที่จะเข้าเรียนพอดิบพอดี
วกกับความพร้อมหลายอย่างที่ลงตัว
ก่อนจะออกตัวว่าทางครอบครัวตั้งใจสร้างโรงเรียน
เพื่อสนองหัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ทุกคน
ไม่ใช่เพื่อลูกตัวเองเพียงคนเดียวนะคะ

ที่ทุกอย่างมาบรรจบกันมาพอเหมาะพอเจาะ
ที่แบบสองขวบพอดีสิงหานี้แล้วเราได้เข้าเรียนพอดีด้วยค่ะ
เป็นรุ่นแรกเลยแล้วก็ไม่ต้องห่วง
เพราะว่าทุกอย่างจริงเราไม่ได้ทำเพื่อลูกเราเองอย่างเดียวอะค่ะ

เราทำทุกอย่างด้วยหัวอกพ่อแม่
ย่าทุ่มให้หลานคนนี้แบบสุดเลย
เออใช่ค่ะถ้าทุ่มอย่างนั้นเอาเงินมาดีกว่า
เอาเงินมาแล้วฝากกินดอกละกัน
แต่ว่ามันก็เป็นความตั้งใจไหมนะคะ
คือเมื่อมีโอกาสถามว่าทุ่มไหม
ก็เมื่อเรามีโอกาสเราก็ทุ่มเต็มที่ใช่ไหมคะ
เมื่อมีโอกาสเขาก็ต้องทุ่มเต็มที่นะคะ

ถึงพัฒนาการของลูกชายอายุคันห้าเดือน

ว่าช่วงก่อนนี้มีอาการแพ้หนักเลยทีเดียว
แต่ตอนนี้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้นมากแล้ว
และแม้ว่าเจ้าตัวจะได้ลูกชายสมใจ
แต่ตัวเธอและสามีก็ยังไม่ประกาศปิดอู่แต่อย่างใดนะคะ
จากทั้งคู่อยากจะรอลุ้นทายาทคนที่สามแบบฟลุกเผื่อมาไง
ซึ่งก็ไม่ซีเรียสเลยว่าจะเป็นผู้หญิง
หรือว่าผู้ชายเป็นได้หมดเลยจ้า

แล้วก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเราท้องสองด้วย

ถ้าเกิดว่ามีอีกก็ดีไม่มีก็ไม่เป็นไรครับ
ส่วนตัวนุ้ยนุ้ยรู้สึกว่าท้องนี้โชคดี

แล้วก็ครอบครัวปอนเองเนี่ยก็มีชายคนหญิงคนก็สมดังใจแล้ว

แต่คราวนี้คือถ้าจะเป็นผู้หญิงอีกคนนึงผู้ชายอีกคนนึง
ถ้าเขาจะมานุ้ยเองก็ไม่ได้ห้ามที่ว่าที่ว่าเขาจะเกิดมาเป็นลูกเรา
เพราะว่าเฮ้ยเรามีลูกแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าเด็กเป็นสิ่งที่สวยงาม
เขาก็เป็นดวงใจของเราเป็นความน่ารัก